ทั้งทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ต ก็ยังไงฝากกดติดตามนะครับ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยรวมถึง YouTube นะครับ
เนื่องจากว่าก็มีหลายเรื่องที่เราคงจะต้องมาเคลียร์กัน
ความสำเร็จของนักกีฬาหรือแม้แต่ในช่วงของการแข่งขันที่มันอาจจะตะกุตะกักด้วยนะครับ
ก่อนจะเริ่มหรือว่าระหว่างโทรเมนต์
คงจะมีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากที่เราต้องพูดคุยกัน
ก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ
กัมพูชานะครับกับโอกาสครั้งสำคัญของพวกเขา

หรือมุมที่เป็นความน่าประทับใจ
ที่แต่ละชาติเขาจะมีความภาคภูมิใจของเขานะครับ
ในการจัดการแข่งขันมหากรรมกีฬาที่ถือว่ายิ่งใหญ่สุดในอาเซียนอยู่แล้วนะครับ
ด้วยความที่กัมพูชาไม่ได้เป็นมหาอำนาจของหลายชนิดกีฬา
เขาก็จะพยายามนะครับโปรโมทประเทศของตัวเอง
สิ่งสำคัญเนี่ยทุกชาติเริ่มทำกันจนมันอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันแล้ว
ในการแข่งขันครั้งหน้าที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับว่าเราจะทำแบบเขาหรือเปล่า
หลังจากที่จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เคยมีบางชิ้นกีฬาที่เป็นกีฬา
ถามว่าเป็นกีฬาสากลไหมเนี่ยมันก็มีการแข่งขันกัน
แต่อาจจะไม่ใช่กีฬาสากลซะทีเดียวแต่ว่าชาติอื่นช่วงหลังเนี่ยมาเต็มจัดเต็มกัน
มากนะครับจนกัมพูชานี่ก็โอ้โหมีกระแสหลายชนิดกีฬานะครับ
แต่เราพูดถึงความตื่นตัวของเขากันก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเราเห็นภาพบรรยากาศของคนที่
ไปต่อแถวเพื่อรอรับบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกชนิดกีฬานะครับ
คือครั้งเนี้ย เล่าให้ฟังเผื่อว่าใครจะมีโอกาสเดินทางไปที่กัมพูชา คงต้องไปหาบัตรกันหน้างาน แล้วอาจจะต้องเจอเรื่องของอะบัตรผีหรือว่าบัตรโกงราคา หรือว่าบัตรราคาแพงอะไรก็ตามที่มันอาจจะไม่มีที่มาที่ไปของราคาด้วยซ้ำไป เพราะว่า เราน่าจะจำกันได้ว่าก่อนหน้านี้ มีประเด็นว่าค่าลิขสิทธิ์ก็อาจจะขายกันแต่ละชาติก็เสนอตัวเลขไปไทยเราก็ไม่ยอมเพราะว่าโดนตัวเลขสูงมากนะครับ
ซึ่งแน่นอนแหละครับก็กำลังจะเลือกตั้งพอดีก็ต้องหาคะแนนเสียงด้วยบอกว่าฟรีเลยลิขสิทธิ์ไม่ต้องซื้อนะทุกชาติเอาไปถ่ายก็ว่ากันไปก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมตามปกติจากนั้นครับเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกอย่างคนก็ทำการบ้านกันว่าเฮ้ยมันจะมีราคาเท่าไหร่ตอนแรกก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็บอกว่าฟรีอะดูฟรีไปเลยเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ปุ๊บจองก่อนอย่างแรกอยากไปดูสนามนี้จองไว้ปุ๊บแล้วก็มัน

ครับเพราะว่ายังไงเหมือนบ้านเราอะถ้าไทยแข่งเราก็อยากดูแต่สุดท้าย ไปดูบางสนามเช่นสนามของไทยเจอกับสิงคโปร์เกมแรกเนี่ย บัตรหมดเกลี้ยงเลยนะครับเราก็โอ้อุ่นใจว่าเฮ้ยคนกัมพูชาตื่นตัวอยากไปดูนักกีฬาโทนักกีฬาไทยเราก็บอกโอ้โหนักกีฬาไทยดังเว้ยคนสนใจอ่านควรข่าวสุดท้ายพอไทยแข่ง คนไม่ค่อยไปเว้ยเอองงเหมือนกันแล้วจะไปต่อแถวเอาบัตรกันเพื่ออะไรใช่ไหมเสียเวลากันไปเยอะแยะแล้วก็กลายว่า
ที่ตั้งใจจะไป ก็ต้องไปหาบัตรหน้างานซื้อบัตรเอาบ้างบางทีเอาขอเข้ามาได้ก็ดีไปนะครับซึ่งก็ได้รับข่าวสารเรื่องนี้จากกองเชียร์ ของบ้านเราอย่างนลิมนะครับซึ่งก็เดินทางไปเชียร์อยู่แล้วเขาก็ยืนยันว่าเฮ้ยไปเนี่ยก็หาบัตรไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายก็เข้าได้นะแต่ก็วิธีการมันก็คงมีไม่กี่แบบที่เราบอกกัน พอกลับมาคุยเรื่องนี้ครับเรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันเนี่ยก็เป็นปัญหา

จะมีข่าวสารตามมาแน่แหละครับ เรื่องของการจัดสรรบัตรนะครับ ระบบการเดินทางต่างๆ โรงแรมที่พักหมู่บ้านนักกีฬาก็มีปัญหาออกมาเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับเหมือนคุยกับน้องๆทีมงานที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ถึงขั้นนักข่าวของเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็คือโดนไล่กลับประเทศไปเลย เออ ยึดบัตร ไอ ดี card ก็คือบัตรประจำตัวที่ไป

ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุทั้งที่ต้นเหตุเนี่ยมันควรต้องรีบแก้ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนื่องจากว่าระบบสาธารณูปโภคนักกีฬาหลายสมาคมนะครับที่เดินทางไปหรือกำลังจะเดินทางไปก็บอกเหมือนกันว่ายังไม่แน่ใจเรื่องที่พักไม่เป็นไรถ้าลำบากมากออกมานอนข้างนอกก็เดี๋ยวประสานกันไว้ล่วงหน้าแล้วอาหารการกินมีนะครับคนทำอาหารไทยได้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายการเดินทางเนี่ยถ้าไม่คุ้นเส้นทางก็ลำบากเหมือนกันครับระบบสาธารณูปโภค

ตอบมาอีกประมาณนาทีนึงครับแล้วก็ถามไปสามคำถามแล้วคำถามแรกก็ไม่ให้ตอบเลยนะครับแล้วอยู่ดีก็หายไปเลยนะครับหายไปเลยเราก็นึกว่าเฮ้ยนักข่าวเราเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปใช้สัญญาณ Wi-Fi ของประเทศเรานะครับซึ่งก็มีซิมที่เขาให้ไป ถึงจะคุยกันพอรู้เรื่องนี่คือสิ่งที่จะเป็นปัญหาแน่นอนเพราะตอนนี้คนยังไม่เยอะ ปัญหามันยังแยะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนมันเยอะทั้งนักกีฬาทั้งคนดูนักข่าวและแฟนบอลหรือแฟนกีฬาทุกอย่างจาก
ศใกล้เคียงเนี่ยเดินทางไปมันจะขนาดไหน สนามมรดกเตโชก็เลยมีข่าวมาบอกว่าเดี๋ยวเขาลงทุนไปตัวเลขเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็โอ้โหน่าจะเท่าไหร่อะห้าแสนดอลลาร์ห้าแสนดอลลาร์นี้ก็อะตีซะกลมๆมาเกือบยี่สิบล้านแล้วกันนะครับเกือบยี่สิบล้านบาทปรับระบบ Wi-Fi ทั้งหมดเลยแต่คราวนี้ฟังให้ดีนะครับนี่คือสนามมรดกเตโชอย่าง

เดี๋ยวรอนะครับรอเขาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่ที่แน่เนี่ย
ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับนักข่าวที่ไป
หรือว่าคนที่อาจจะต้องส่งพ่งส่งภาพอะไรมา
กลับมาเพื่อทำงานเนี่ยอาจจะต้องเตรียมแผนสองไว้ด้วยนะครับ
วันที่นักข่าวของเราไปอย่างคุณทันทัศน์นี่ก็ลำบากเหมือนกัน
การใช้ชีวิตนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันกับ
เรื่องที่เป็นเรื่องพื้นฐานซึ่งกัมพูชานี้อาจจะต้องเตรียมรับมือ
ปัญหาตรงนี้ไว้แต่ผมว่านะคือเขาจัดครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้ง
แรกของเขามันอาจจะเป็นคำว่าเออครั้งแรกมันก็มีความผิดพลาด
เสมอแต่ที่แน่เนี่ยนะครับมันก็ต้องช่วยกันแก้ไข
เพราะว่านี่คือมหากรรมกีฬาที่เป็นอะไรที่มันควรจะพัฒนาและ
ก้าวไปข้างหน้าก็มองว่าต้องให้โอกาสกันนั่นแหละ
ถึงจะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมองมันเป็นแง่บวกแล้วก็เดินหน้าต่อไป
ได้นะครับส่วนเรื่องของการแข่งขัน ถ้าพูดถึงปัญหา
มันก็มีกันมาตั้งนานแล้วแหละครับถ้าอย่างในบ้านเราซีเกมที่จังหวัด
นครราชสีมาในปี สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการบรรจุกีฬา
ซึ่งเป็นหมากรุกไทยถ้าเราจำกันได้นะก็ถ้าเราพูดถึงกีฬาสากลเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยมันควรจะมีครบอยู่แล้วอ่าในโอลิมปิกมีเท่าไหร่เนี่ย
มันควรจะบรรจุให้ครบแล้วคุณจะเอากีฬาสาธิตอะไรมาก็ตามเนี่ย
คุณก็บรรจุมาแต่จะบรรจุเหรียญไหมเนี่ย
ผมว่าก็แล้วแต่มนตรีซีเกมจะไปคุยกันนะครับแต่การบรรจุเหรียญมันก็มีผลต่อการนับเหรียญรวมเหมือนกัน
ถ้าเกิดคุณบรรจุกีฬาที่คุณถนัดเข้าไปคุณได้เหรียญเยอะ
มีโอกาสในการเป็นเจ้าเหรียญทองมันคือชื่อเสียงของประเทศ
แต่การพัฒนากีฬาที่แท้จริงของซีเกมคือเกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาให้
ชาติในอาเซียนด้วยกันเนี่ยได้แลกเปลี่ยนผลงานกัน
แล้วดึงกันขึ้นไปในระดับเอเชียวันนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
ก็ต้องไปทบทวนว่าเจ้าภาพในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าพูดถึงทางกัมพูชาเนี่ยนะครั
กุลคแมร์เนี่ยก็ได้อ่านติดตามข่าวสารมาตลอด
นะครับณวันนี้กติกาที่ออกมาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนมากนัก ซึ่งผมคิดว่า
คนดูทางบ้านอาจจะได้มีโอกาสเห็นผมก็จะรอดูเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้ว

หรือว่ามันจะมีโอกาสที่จะไปถึงระดับโลก

เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยของเราเนี่ยก็คือ
ต่อยบนเวทีเวทีมวย
แต่ว่าเราก็มีกฎิกาให้ชัดเจน

แล้วก็สามยกนะครับห้ายก

แต่ช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะไปปรับกติกานะครับ

เพราะว่าถ้าเกิดว่า เล่นกันประมาณสักห้ายกเนี่ย

เพราะเราเต้นประมาณยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่

ถ้าเรากลับมาตรงนี้ประเด็นของกุลคแมร์ กุลคแมร์เนี่ยถ้าจะให้พูดถึงสถานการณ์ณตรงนี้
กติกาที่ออกมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมี ห้ายกนะครับยกละสามนาที
แต่ว่าจริงก็มีสาม สามยกด้วยนะครับสามยกก็ยกละห้านาที
แต่คราวนี้ผมจะไม่รู้กฎิกาไส้ในว่ามันเป็นยังไง
ก็ไม่มีนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือพอไทยเราไม่ได้ไปเข้าแข่งขันในกุลคแมร์เนี่ย
เราก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวตรงนั้นแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ย
ของมวยไทยไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่าไป
เพราะว่ากีฬานี้พอมันต้องบรรจุเป็นกีฬาอนาชาติ
ว่าต่อยกันห้ายกนะครับยกละสามนาทีแล้วก็ต่อยกันในกรงสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวต้องมาดูว่ารายละเอียดมันจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ทราบมาเท่านี้เหมือนกัน
ยังไม่รู้และอยากติดตามมากนะครับว่าถ้าต่อยออกมาแล้วมันเหมือนมวยไทย
สุดท้ายมันต่างกันยังไง อ่า มันต่างกันยังไง แล้วมาเคลมกันเนี่ย
ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอะไรดีกว่าเนี่ยเอาทำไมไม่ไปสร้างให้มูลค่ามันมีด้วยตัวเอง
ทำไมต้องไปเคมทับกันเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
นี่คือกุลคแมร์ก็เดี๋ยวไงรอติดตามแล้วกันผมเชื่อว่าจะเป็นกีฬาที่ตอนแรกคนไม่สนใจหรอก
แต่พอไปมามันมีเรื่องของความเป็นชาตินิยมด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวจริงข่าวหล่อต่าง
มันก็ทำให้เรานั้นเกิดความสนใจขึ้นมา อีกหนึ่งเรื่องครับที่อาจจะต้องพูดถึงกันก็คือ
หมากรุกเขมรนะครับคือแต่ละชาติเขาก็มีกีฬาของเขานั่นแหละ ซึ่งหมากรุกเขมรเนี่ยทีมงานของเราก็มีโอกาสได้ไปติดตามนะครับการทำข่าว
ประเด็นที่อาจจะอยู่ในจุดสนใจก็คือกติกาเนี่ยเคลียร์กันยังไงนะครับถึงต้องมีการถกเถียงกันในวันแข่งขันและก็ระหว่างการแข่งขันด้วยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
มันต้องมีคนที่เข้าไปช่วยในการสังเกตการณ์แล้วก็สามารถประท้วงได้นะครับ แต่ก็เขาไม่ให้เข้า อ่านี่คือหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันกับสอง ก็คือคู่ของไทยก่อนหน้านี้ที่ลงแข่งขันเนี่ยนะครับคือเรามีโอกาสจะหลุดเข้าไปเนี่ยได้เหรียญได้อยู่แล้วแต่ไปเจอนักกีฬาเวียดนามเอาเป็นว่าไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากนะครับ คือเขาทำ
จริงนะแล้วก็มีกรรมกงกรรมการยืนดูหมดเลยนักกีฬาไทยเราก็ประท้วง
นามก็รีบจับของที่ล้มขึ้นมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็

งงที่สองก็คือเรื่องของการจำกัดอายุนักกีฬา

ว่าถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยคือลงแข่งขันไม่ได้

ซึ่งชาติอื่นเขาก็มีตัวเต็งกับกีฬาหมักรุกเนี่ยนะครับ
คือไม่ว่าจะเป็นหมากรุกไทยหมากรุก
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายแพทเทิร์นมันเดิมมันก็เหมือนกันแหละ

เราก็มีนักกีฬาที่อายุน้อยเป็นตัวเก่ง

เช่นเดียวกันชาติอื่นเขาก็มี
พอคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยนักกีฬาอายุต่ำกว่าสิบแปด

ของเราก็ชัดเจนว่าทำตามกฎิกาก็คือไม่เอาไป

กัมพูชาอาจจะไม่มีนักกีฬาอายุขนาดนี้ไม่ว่ากัน
แต่นักกีฬาของสปลาวเอ้ามีเด็ก
แข่งนี่อายุไม่ถึงสิบแปดไปแข่งได้

ก็เลยต้องมาพูดคุยกันว่าแล้วหลังจากนี้
พอเข้าสู่วันแข่งขันที่มันเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย
ซึ่งระหว่างที่เราทำรายการกันอยู่เนี่ยก็มีการแข่งขันกันอยู่
กติกาความชัดเจนในแต่ละประเภท

คิดแบบนี้คือเราอาจจะคิดแบบนั้นซะทีเดียวไม่ได้เพราะว่า อันไหนที่ไม่สากลเราก็ไม่ต้องไปแข่งนะครับถ้ามองในแง่นั้นแต่บางสมาคมกีฬาเรามี
และนักกีฬาฝึกซ้อมมาแล้วเมื่อเจ้าภาพเขาปรับจากหมากรุกสากลเป็นหมากรุกเขมรอะไรเงี้ย
ถ้ากฎิกาเหมือนกัน นั่นคือหนึ่งเรื่องที่เราเสียโง่มาในการจัดการ ฝึกซ้อมนักกีฬาเก็บตัวนักกีฬาไปแล้วครับ
นักกีฬาทุกคนก็ควรจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ในการลงแข่งขัน และมันก็มีเรื่องของเงินอัดฉีดด้วยนะครับ
อันนี้ก็ต้องเห็นใจนักกีฬาด้วยอันไหนไปได้ก็ไปแต่ถ้าเกิดมันไม่สากลมากเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับการไม่ส่งไป
คนก็จับจ้องมาว่าทุกชาติประท้วงหมดนะครับจะมาเริ่มต้นที่ไทยได้ไหมกับการแข่งขันในครั้งต่อไป
ซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพก็ต้องดูแหละครับว่าเราจะมีกีฬาสาธิตมีกีฬาแปลกๆอะไรหรือเปล่าที่จะบรรจุไป
แต่ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพนะของไทยไม่มีเนี่ยเราก็สามารถอยู่ใน หัวของอาเซียนได้อยู่แล้วแต่จะเป็นเจ้าเหรียญทองหรือเปล่าก็ว่ากันไป
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสซะมากกว่า
เรื่องท้ายครับถ้าถามว่ามุมดีมีไหม ผมว่าจริงในซีเกมทุกครั้งไปนะครับมันก็จะมีเรื่องที่เป็นสีสันอยู่แล้ว
แต่ความตื่นตัวถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้กัมพูชาน่าจะยืนหนึ่งจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสจัดการแข่งขันกีฬาที่เป็นมหกรรมกีฬามานานแล้วนะครับหลายสิบปี
ก็ทำให้ภาพที่เราเห็นนะครับน้องหนูที่ไปดูกีฬารู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่ใหม่ในชีวิตเขา คือประสบการณ์ในการรับชมทางโทรทัศน์การถ่ายทอดเนี่ยผมว่าทุกคนดูกันได้
แต่การไปสัมผัสกับบรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆและมันเป็นมหกรรมกีฬาที่ทุกชาตินะครับไปลงแข่งขันที่นั่นอ่าก็เป็นการโปรโมทประเทศไปด้วยเห็นน้องๆหนูนะครับออกไปเต้นกันข้างสนามคือแน่นอนแหละของพวกนี้ถ้าไม่เปิดให้ดูฟรีอาจจะไม่ได้เห็นกลุ่มคนที่หลากหลายขนาดนี้ขนาดพระ

ของความตื่นตัวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีของทางกัมพูชาอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะต้องมาดูอีกหลังจากโทรนาเมนต์เริ่มขึ้นก็คือการจัดการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักกีฬามาเยอะขึ้นเนี่ย
คุณจะทำยังไงในการที่จะจัดสรรแล้วก็จัดโปรแกรม
ทั้งเรื่องของการแข่งขันและการฝึกซ้อมนะครับ
การฝึกซ้อมเนี่ยถ้าณตอนนี้ชัดเจนสุด
ฟุตบอลอาจจะถูกพูดถึงเยอะหน่อย
เพราะว่าฟุตบอลตอนแรกเนี่ยจัดสนามซ้อมมาอีกที่หนึ่ง
สุดท้ายบางวันโปรแกรมมีเปลี่ยนนะครับ
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าบางครั้งไทยเราซ้อมเพิ่ม

โปรแกรมก็อาจจะขอเจ้าภาพไปว่าเฮ้ยสนามไหนก็ได้

แต่สนามหลักในการฝึกซ้อมที่มันควรจะเป็นเนี่ย
มันควรจะต้องชัดเจนในทุกวัน

ของไทยเราเนี่ยหลังจากจบโปรแกรมสิงคโปร์

คราวนี้สภาพสนามมันไม่เหมือนกันครับ
บางที่เป็นย่าใบใหญ่ย่าใบเล็กอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเฮ้ยสุดท้ายคู่แข่งก็เตะในสนามเดียวกับคุณแหละ

แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องคุยกันก็คือว่า

ก็ต้องการความชัดเจนในการเล่นในสนามที่ใกล้เคียง

มันก็ต้องใช้ความคุ้นชิน
ซึ่งเวลาในการเก็บตัวมันก็น้อยอยู่แล้วครับ

สิ่งที่เคยยิงสิ่งที่เคยเปิด
น้ำหนักมันแตกต่างมันเปลี่ยนไปหมดนะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่โค้ดหลากก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า

ไม่ได้พูดให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย

ว่าอยากให้มีการจัดการที่มันดีกว่านี้หน่อย

แข่งช้ากว่านี้หน่อยสักนิดนึงไหม
เพื่อให้นักกีฬาได้วอร์มช้ากว่านี้

วอร์มเนี่ยบ่ายสาม
ถึงก่อนเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้องมีบ่ายโมง

ชุมทีมผู้จัดการทีมอะไรกันอีกนะครับแล้วก็วอร์ม
คือนักกีฬาใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะ
และสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมจะบอกไว้ในช่วงท้ายนี่ก็คือว่า
ถ้าเรายอมแพ้กับมันนะครับเราก็จะบอกได้แค่ว่านี่มันคือกีฬาที่เป็นกีฬาที่ไม่สากลอย่าไปสนใจมันเลยอย่าไปให้ค่ามันเลยอย่าไปแข่งมันเลยนี่คือกีฬาพื้นบ้านแต่นักกีฬาคิดแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะหลายคน สำหรับซีเก
คือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วต่อยอดไป
อะไรที่เป็นปัญหารับรู้ไว้แน่นอนครับ
คุณต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ

ฉะนั้นถ้าเราทำได้ในมุมการเป็นเจ้าภาพ
เราก็ทำให้มันดีเพื่อเป็นต้นแบบ

ผมเชื่อว่าชาติอื่นก็เคยจัดการแข่งขันได้ดี

ว่ามันจะมีกีฬาเพศไหนบ้าง

เพราะว่าในครั้งก่อนเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะมาก
กีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาคงต้องโฟกัสไปนะครับ

เพราะกีฬาต่อสู้เนี่ยกัมพูชาเขาก็ค่อนข้างหวังเหมือนกันนะครับ
แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะได้สัมภาษณ์

ผู้จัดการทีมหรือคนที่เกี่ยวข้องกับข่าวที่อยู่ในกัมพูชา
หรือว่านักข่าวของเราที่ไปก่อติดที่นั่นนะครับ

ให้พวกเรารับชมกันทั้งในช่องทางของออนไลน์

ทั้งหมดนี้ก็คือเคลียร์ริมเส้นในวันนี้นะครับ